ตืดตืดตืดตืดตืดหน่อยนะ

ใช่ค่ะคุณจะพาไปแดนส์ค่ะ
ใจยังเก๋าค่ะ ไปไปไป ไปรุ่นยาวไปยาว

มันเต้นกันหน่อย ยาวไปยาวไปวัยรุ่น TikTok วัยรุ่น TikTok อย่าไปอย่าไปวัยรุ่น TikTok ขอเสียงหน่อยแล้ว สวัสดีครับวัยรุ่น TikTok จะต้องยกมือไหว้เป็นการ สวัสดีนะคะ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่สวัสดีค่ะ
นี่บอกเลยว่าเหล่าสูงวัยใจยังเก่า

ที่น่ารักเนาะเพลินเลยอะเป็นแบบไลฟ์สดในตำนานเลยนะ
ซึ่งไลฟ์สดอันนี้นะคะทีมงาน

มาจากช่อง ติ๊กต็อก ของคุณยายเมจิหนึ่งหกแปดเก้าที่เป็นดีเจเนี่ยนะคะเนี่ยคุณยายเนี่ยนะคะแล้วทางคุณยายยินดีให้เราเนี่ยบันทึกไลฟ์สดไปลงในข่าว
อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีคุณยายเป็นคนที่รักเสียงเพลง ชอบความสนุกสนานและ
ในช่วงว่างคุณยายจะชอบเปิดเพลงมันๆเพลงแดนซ์เนี่ยค่ะแล้วก็รับหน้าที่เป็นดีเจมา
ไลฟ์สดแบบนี้แล้วชวนเพื่อนของคุณยายเนี่ยมาร่วมจอย
ไลฟ์กันแบบนี้เลย น่ารักเนาะคุณคือเหล่าแบบว่าผู้สูงวัยที่อยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะได้มีกิจกรรมทำร่วมกันแล้วก็ สนุกดีนะ
มีสังคมกลุ่มใหม่เกิดขึ้นเพิ่มเติมด้วยอะ ดีนะ จะบอกให้
บรรดาผู้สูงอายุเหล่านี้สุดยอด เล่นโซเชียล
เก่งกว่าคุณชนะ คุณชนะเนี่ยยังไม่สมัคร ติ๊กต็อก เลย คุณสู้
คุณยายวัยเก่าไม่ได้เลยนะคะ ใช่อันนี้คือประจานออกอากาศเลยว่า
ชนะเนี่ย ติ๊กต๊อกเขายังสมัครไม่เป็น คือเขาเนี่ย

คือแต่เขายังไม่มีแอคเคาน์